คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีคำสั่งย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานตั้งแต่หกเมษายนนะคะให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยให้พ้นจากตำแหน่งเดิมก็ยังไม่มีใครได้สัมภาษณ์หรือว่าได้เห็นแบบตัวเป็นๆได้แค่คุยทางโทรศัพท์อย่างนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็โทรศัพท์ถามครับอืม โทรศัพท์ คุยท่านก็บอกว่าสบายดีไม่มีอะไรนะคะ

ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย นะฮะก็กำกับดูแลโดยตรงอะ อ่า อัน นี้อันนี้เป็นแฟ้มภาพนะฮะไม่ได้ไปนะ ฮะอันนี้เป็นภาพเมื่อสัปดาห์ก่อนๆที่มาที่ครม. อืม ค่ะแต่ไม่ได้ไปวันนี้ไม่ได้เจอ ก็เจอท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะก็มีคำสั่งออกมาอีกอะค่ะ เป็นคำสั่งหัวหน้า ครับ
ตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานขาดจากตำแหน่งหน้าที่และอัตราเงินเดือนเดิม
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ
ประเภทบริหารระดับสูงในตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษ
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ก็ประกาศอยู่ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ก็พ้นจากการเป็นตำรวจไปอยู่สำนักนายก
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเด้งที่คนก็ตกใจ
ทีนี้ค่ะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็โบกมือปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องนี้นะคะ

ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้ไปประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
พลโทคงชีพตันตระวานิชโคศกระทรวงกลาโหม
ชี้แจงบอกว่าพลเอกประวิทย์เนี่ย
ลาป่วยเพราะว่าท้องเสียปวดท้อง
กินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ก็เลยปวดท้องนะคะ
ก็เรียกแพทย์ไปตรวจรักษาที่บ้านพัก
ในมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัด

กรณีคำสั่งโยกย้ายพลตำรวจโทษสุรเชษ
เดี๋ยวบ่ายวันพรุ่งนี้พลเอกประวิทธิ์
ไปประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
กตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอน

แต่รายงานล่าสุดประชุมกตรพรุ่งนี้เนี่ย

เพราะว่าเมื่อคอรมอแล้วก็หัวหน้าคอสช.
มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊ก
พ้นจากการรับราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มาอยู่ที่สำนักนายกแล้ว ค่ะ
ก็เลยคงจะเห็นว่ายังไม่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องตั้ง
ผู้บัญชาการสตมคนใหม่

ในวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

พลตำรวจโทษสุรเชษเนี่ยค่ะเดินทางเข้าพบ
เพื่อรายงานตัวแล้วก็รับทราบภารกิจหน้าที่

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ
ซึ่งก็บอกว่านายกรัฐมนตรีมอบหมาย
ให้ตัวเองเป็นผู้รับการรายงานตัว

ก่อนจะมีการโปรดกล้าวให้มีการดำรงตำแหน่งใหม่
ซึ่งก็คือตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษ

เดี๋ยวจะมีการรายงานตัวในตำแหน่งดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้ถามว่าต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
สอบสวนพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หรือเปล่า

เพราะคำสั่งนี้เป็นคำสั่งหัวหน้าคอสช.

จะสอบสวนหรือไม่สอบสวนต้องไปถามทางตำรวจเขานะคะ

รายชื่อของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ยังไปอยู่ในรายชื่อเจ้าหน้าที่รัฐ

เหมือนกับข้าราชการคนอื่นที่ถูกคำสั่ง

ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะมีคดีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะแต่เหมือนอาจารย์วิศนุก็พูดเอาไว้ว่าต้นเรื่องของการย้ายครั้งล่าสุดเนี่ย
ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการทุจริต อืม อืมครับ ทางพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดิมมีข่าวว่าจะต้องมาทำคดีต่างของ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะฮะก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นอำนาจผบนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมาบอกผม นะครับ
และท่านก็ไม่ได้บอกอะไรด้วยก็ผมไม่ได้ทราบทุกเรื่องนะครับ
อันนี้ต้องไปถามพบฮะจะมาถามประเด็นผมว่า ย้ายเขาเพราะอะไรอย่างเงี้ย
ผมตอบไม่ได้ครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนเซ็นคำสั่งย้ายนะครับ
ในส่วนของการตรวจสอบคดีอะไรต่างตอนนี้
ก็ต้องรอพบสั่งก็ยังไม่มีคำสั่งนะยืนยันยังไม่มีคำสั่ง
เดี๋ยวจะเป็นตู่เป็นตาว่ามีคดีมีสอบมีอะไรยังไม่มีคำสั่งใดทั้งสิ้นนะฮะ
โดยสรุปกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
เริ่มจากห้าเมษายนมีข่าวลือว่าจะถูกเด้ง นะฮะหลังจากนั้นก็มีคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
ออกมาจริงในการโยกย้ายออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเมื่อหกเมษายน
แต่ความจริงคำสั่งเนี่ยเซ็นห้าเมษายนนะครับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็เก็บตัวเงียบมาตลอด
ตั้งแต่หกเมษายนมาเจ็ดเมษายนมาถึงแปดเมษายนนะฮะท่ามกลางข่าวลือต่างๆนานาว่า
ถูกตรวจสอบในคดีนั้นคดีนี้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตนะครับ
เป็นข่าวลือนะฮะแปดเมษายน ให้สัมภาษณ์กับสื่อผ่านทางโทรศัพท์บอกว่าสบายดี
แต่ก็มีข่าวลืออีกว่าจะถูกแจ้งข้อหาถึงหกข้อหา
และวันนี้เก้าเมษายนมีประชุมคณะรัฐมนตรีที่ประชุมมีมติให้ย้ายจากตำแหน่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาอยู่ที่สำนักนายก
และหัวหน้าคอสชบรรจุชื่ออยู่ในรายชื่อเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องตรวจสอบคดีทุจริต
แต่จะมีคดีอะไรบ้างต้องรอดูกันต่อไป ใช่ค่ะ